โปรดติดตามตอนต่อไป
หลังแข่งตักเรียบร้อยแล้วว่าโจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร

สิ่งที่จะต้องเจอในรอบนี้ก็คือคำสั่งพิเศษ

ก็ต่อเมื่อคุณทำกิโลทองไปได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

ในรอบนี้นะคะผู้ที่ทำกิโลทองได้มาก

ถูกต้องแล้วครับ แน่นอนอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญของเราก็คือ
สิ่งของปริศนานั่นเองในรอบนี้

โอ้โหเออ
จะถามว่าพี่ๆสองคนเนี่ยเหนื่อยไหมคะ?

มากเหรอ งั้นรอแป๊บหนึ่ง

นี่เลย โอ้โห

ไปแล้วค่ะ โอ้ยป้อนหน่อยสิ

เรามา

ผม แล้วยังไงเนี่ย
สรุปอะไรคือสิ่งของปริศนาของเราเนี่ย นี่ไงพี่ นี่เลย

รอบนี้มันคือสารพัดสิ่งของใส่น้ำ

ต้องแข่งขันกันตักในรอบตัดสินนี้ก็คือ
สารพัดภาชนะใส่น้ำล่ะครับ
เรียกว่ามีทั้งขวดน้ำพลาสติกแก้วน้ำพลาสติกกระปุกน้ำนักกีฬา
บางชิ้นนี่มีน้ำหนักเบาๆไปจนถึงมีน้ำหนักมากๆ
ตักดีๆนี่มีโอกาสลุ้นไปรอบแจ็คพอตเลยนะครับ ในรอบนี้เนี่ยน่าจะไม่มีใครแพ้ เพราะว่าเรามีภาชนะ ครับผมเอ้ ตบให้อยู่ตบให้อยู่ได้อยู่หน้าตามั่นใจไว้ คุณตุ้ยครับ คุณมินครับ อืม ครับ
ในรอบนี้ตักกิโลทองให้ได้เยอะที่สุดถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของคุณแต่ว่าคนที่ได้กิโลทองยิ่งสูงยิ่งมีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบเยอะขอให้โชคดีพร้อมนะครับ ตักได้เท่าไหร่ พร้อม ค่ะ พร้อมครับ

เชื่อว่าคุณมินเร็วกว่าคุณตุ้ยมากเลยนะ วิ่งไวมากแบบสับขาเหมือนเหมือนกีบหมูอะเหมือนกีบหมู เออมันไวมาก ไง ส่วนคุณตุ้ยก็อาจจะหนัก เร็วกว่าอีกแล้วพูดซะน่ารักเลยอะ มัน กีบหมู
ท้าย แก่แล้วอย่างนี้แหละ เอาไม่เป็นการเลี้ยงไว้บนบนบนบน พลั่วไง แต่ พวกเขาใหญ่จริง พวกแบบโอ้โหมาพูนๆเลยส่วนคนนี้ไวแต่ ใช่ เออไม่ ทั่วใหญ่ ตักของก็ไม่ได้ค่อยพูนนะเมื่อกี้ เห็นคุณพี่ตุ้ยมี อันนึง อะไร ไม่ แต่เมื่อกี้ใช้เทคนิคใหม่นะ เลียนแบบพี่ตุ้ย คือวิ่งไปให้เร็วแต่กลับให้ช้าเห็นไหมไม่ร่วงเลย ยังไงครับ ยังไง เออไม่ร่วงเลย
คุณผู้ชมครับ กิโลทองในรอบนี้ไม่ใช่ตัวชี้ชะตาของพวกเขาทั้งสองคน
ยังไงก็ตามยิ่งได้เยอะยิ่งดีและนี่คือกิโลทองของคุณครับ เฮ้ย เจ็ดขีดกับห้าขีด ห่าง กันเพียงแค่สองขีดไม่มีใครสามารถทำถึงกิโลได้เลย เบา ใกล้ เคียงกันมากถูกต้อง คือจริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่ จะเบาอยู่แล้ว

เรายังไม่รู้นะครับว่าหน้า Instagram นี้จะส่งผลลัพธ์ยังไงนะครับ ต้องไปดูโจทย์ที่ สอง ครับ ของ Golden Knockout ขอเชิญโจทย์ที่ สอง ของ Golden Knockout ค่ะ นำตัวเลขท้ายสุดของจำนวน following บวกกับน้ำหนักที่ตักได้ค่ะ Following นะครับ ไม่ใช่ follower following คืออะไรคะ ธรรมดาคนจะดู followers ก็คือจำนวนของคนที่ตามเรา แต่ใน รอบนี้เราขอดูจำนวนคนที่เราไปตาม ค่ะ

นี้เนี่ยคุณตุ้ยดวงไม่แข็งพอ แพ้คุณมิมอย่างขาดรอยเลยแหละครับ ครั้งหน้า
เพิ่มคนตามในอินสตาแกรมเยอะๆแล้วกันนะครับ อาจจะช่วยให้มีโชคก็เป็นได้